ทำไมถึงต้องมองหน้าพนักงานเก็บล้าง

พี่น้ำแข็งเขากำหนดเกรดเฉลี่ยหรือเปล่า พนักงานเก็บล้าง

โพสต์ประกาศด่วนรับสมัครพนักงานจำนวนมาก

แปดหมื่นพนักงานครัวเก้าหมื่นต่อเดือนนะ
คุณผู้ชมไม่ใช่ต่อปี ใช่ สูงมากเลย

อายุยี่สิบถึงห้าสิบเพียงได้ป่ะ
ต่อไปต้องมีตาชั้นเดียวธรรมชาติ

ให้ดู เป็นคน จีนเหรอถ้า ตาสอง ชั้นแล้วมันจะ ล้างไม่ สะอาดเหรอหรือ ไง อ้าว ก็ดูจีนจีนก็ดู จีนจีนหน่อย
ด้วยความที่แบบร้านน้ำหมาล่า

มีจริงเหรอ มีคุณยายคุณยายเป็นเชื้อจีนอยู่

แล้วเขาบอกว่ามีคุณสมบัตินะบอกว่า
การศึกษาปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์

รักลูกค้าดุดดั่งคนจีนรักลูกชาย

ถ้าเกิดว่าเคยเดินข้ามกำแพงเมืองจีนตั้งแต่หัวไปท้าย

เกี่ยวอะไรอะ ร้านนี้ต้องเดินเยอะคุณผู้ชมเดินเยอะใช่

พนักงานบริการลูกค้าเงินเดือน แปดหมื่น ใช่ไหม
อันนี้ไม่จำกัดเพศแต่จำกัดอายุค่ะ
สี่ถึงสามสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้น วุฒิปตรีสาขาจิตวิทยาบริการลูกค้า
หรือว่าเวชศาสตร์หมาล่าสื่อสารภาษาจีนกลางหรือจีนกวางตุ้ง
หรือว่าแต้จิ๋วได้อย่างน้อยหนึ่งภาษา
ถ้าเกิดเคยทำงานในสมัยราชวงศ์หมิง
เดี๋ยว เดี๋ยว
จะพิจารณาเป็นพิเศษท่าไงท่าท่า

ไม่จำกัดเพศอายุ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า
เลือดกรุ๊ปโอโดยกำเนิด

เออวุฒิปริญญาตรีคหกรรมพัฒนาคาร
หรือว่าโภชนาการมวลชนหรือศิลปศาสตร์หม้อไฟ

พี่ต้องถนัดหั่นผักให้สวย
แล้วมือขวาต้องสไลด์หมูให้งามไปพร้อมกันได้

ไหนดอมดอมใช้มือขวาทำท่าสไลด์หมูดิ

อ๋อไม่ได้สไลด์หมูโอเค เออเอาเอา
ถ้าเกิดว่าเคยทำงานในห้องเครื่องสมัยราชวงศ์ถังจะพิจารณาเป็นพิเศษ

พี่ติอยากไปสมัครแต่ยังไม่ได้ลาออกจากไทยรัฐ

เออไปเจอคุณบุรทัศน์สกุลรักเจ้าของร้าน

ถ้าวันนี้พี่ติแต่งตัวหล่อนะใช่เลย ไปสัมภาษณ์งาน ใช่เลย
คือพอเปิดวันแม่ใช่ไหมลูกค้าตอบรับดีก็เลยต้องการขยายงาน
แต่ว่าต้องการบุคลากรคุณภาพอยากให้ตรงกับกลุ่มลูกค้า
พอประกาศหาไปเนี่ยไม่มีใครที่แบบมีคุณสมบัติตรงเลย

พี่คุณสมบัติพี่ขั้นเทพเอาลองฟังคุณบุรทัศน์ค่ะ
ในหนึ่งคนเนี่ยมัน น่าจะยากมากเลยน่าจะยากมากเลย
ยากมากแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ
อย่างเช่นราชวงศ์หมิงอย่างน้อยไม่ได้เกิดราชวงศ์หมิง
เราไม่ได้คาดหวังให้คนเกิดราชวงศ์หมิงมาสมัครแล้วแล้วจริงๆ
เราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านเรื่องอาหาร
ไม่ว่าจะตั้งแต่สมัยราชวงศ์ต่างหรือรู้ลึกรู้จริง
เข้าใจหรือยังเพราะว่าอันนั้นน่ะคือถ้าเขาใช้คำว่าถ้า
แล้วก็จะพิจารณาเป็นพิเศษราชวงศ์หมิงราชวงศ์ถังอะไร
จุดประสงค์เดียวเลยคืออยากให้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจีนด้วยไง
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องให้คนเกิดราชวงศ์หมิงมาสมัครหรอกค่ะ
เอาอย่างนี้ผมถามเลยจะท้ายข่าวแล้ว
เอาจริงหรือคอนเทนต์ เอาจริงไม่ใช่คอนเทนต์
อันนี้ยืนยันกับไทยรัฐทีวีมา
ยังสมัครได้อยู่นะแล้วคนสมัครเยอะด้วย
เพราะคุณบุรทัศน์เขาบอกว่าก็เงินเดือนมันสูงไง
คนก็เลยส่งมาสมัครเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ได้คนอยากแบบอยากเห็นหน้าคนที่แบบผ่านคุณสมบัติเหลือเกิน ใช่

แต่สองมือได้นะ สองมือได้ทำพร้อมกันได้ เออ